เริ่มจากชอบมากก่อนครับชอบฟังมาก
ก็เลยลองเล่นดนตรี ลองแต่งเพลงดู ลองทำเพลงดูครับ
มันไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะครับไม่ได้คิดถึงขั้นว่า

แต่คิดว่าพี่เขาเท่จังเลยอะแล้วเด็กทุกคนมันก็คงอยากจะเท่
ก็เลยอยากจะลองมีเพลงของตัวเองบ้าง แล้วก็รู้สึกว่าเออ ดีจังเลยนะ
ก็เลยก็เลยเริ่มชอบมันขึ้นมาครับ
ความจริงมันก็เป็นความภูมิใจ นะครับแต่งเพลงออกมาทำเพลงออกมา
แล้วมันกลายเป็นไฟล์เสียงที่ ได้ยิน หลังจากที่เราซื้อแต่เทปคนอื่นมาฟังอะไรเงี้ย
จนกระทั่งเอ้ยมันมีเพลงที่เป็นเสียงที่เราทำขึ้นมามันก็มีความ
ผมว่ามันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์นะ ที่เวลาสร้างอะไรขึ้นมาแล้วก็จะรู้สึกดี

ถ้าให้คิดเพลงแรกเลยน่าจะเป็นบุษบาของ Modern Dog นะครับ
เป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกว่าสนใจ วงการดนตรีจริงจังครับว่า
มันเป็น มันบอกอะไรหลายๆอย่างในสังคม
เด็กยุคนั้นก็ผมคิดว่าหลายเปอร์เซ็นต์มากที่หันหัดเล่นกีตาร์เพราะชุดนั้น
เป็นเพียงความคิดครับ ทุกวันนี้ถ้าไปเล่นที่ไหน

เป็นเพลงที่ทำให้ผมมี การงานมีอาชีพต่อมา
ปีแล้วนะเพลงนี้ปีนี้ปีที่สิบแล้วครับ
มันแบบมันมีอายุมาสิบปีแล้วแล้วก็ คนก็ยังอยากฟังมันอยู่อะไรเงี้ยผมว่ามหัศจรรย์แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกอย่างทำให้เกิดเพลงนี้ครับ เสมอ ตลอดมา ช่วงนั้นเป็นช่วงที่
เขียนเพลงอย่างหนักนะครับก็มีพี่บอยกฤษณพงศ์ที่คอยเขาฝึกสอนเรา แล้วเพลงนี้ก็แต่งให้กับ
เพื่อนผมคือคุณนัตตี้วงลิปตานัตตี้เสือร้องไห้เนี่ย รู้สึกว่ามันเข้มข้นมากเลยอะเพลงนี้รู้สึกว่า

แล้วก็มันหมิ่นเหม่แล้วที่จะเลิก
เพราะว่าต้องไปเผชิญกับสภาวะอื่น

แบบปึ้งแบบโหมันมันมันมันมหาศาลมาก

เฮ้ยมีคนยอมรับผลงานของเรา
มันเป็น moment รวมๆมากกว่าที่ที่เราประทับใจว่า
เออโชคชะตามันมันจะดีกับเรานะ

ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเต็มตัว

แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่
พี่ป๊อตเขาก็ไปไปร้องเพลงตามงาน
แล้วก็ผมก็อาสาว่า
ขอไปเป็น ผู้จัดการดูแล

รู้สึกแบบฟินสุดๆเลยอะ

ไม่ได้มั่นใจว่าผมจะเป็นแบบอย่างให้ใครได้นะ

หรือว่าใครก็ตามหลายคนที่ผมนับถือเขา

ถ้าน้องรู้สึกดีจริงกับเพลงของน้อง

ยังไม่ได้ควักความรู้สึกข้างในออกมาเลย

ที่ที่กำลังฮิตกันอยู่ร้อยร้อยเพลงเนี่ย
ผมว่างานมันเหมาะกับทุกคนเลยอะ

ในปีนี้ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ